มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องหลอกลวงอีกแล้วช่อกงประชาชนแชร์ลูกโซ่

วิวัฒนาการของแชร์ลูกโซ่เนี่ย อืม
บางทีมันไปไกลกว่าเกินที่เราจะนึกถึงจริง
เพราะว่าเขาสัญหาวิธีมาหลอกลวงคนได้เยอะแยะมากมาย
ล่าสุดกรณีมันเทศญี่ปุ่นคุณผู้ชม
คือเป็นบริษัทตั้งออกมาหลอกให้เกษตรกรเนี่ยนะ
แล้วก็บอกให้ขายยอดนี้เขาจะรับซื้อคืนได้กำไร
เขาบอกว่าเนี่ยถ้าทำยอดได้น่าจะมีให้ดาวน์รถให้ผ่อนรถให้ให้ทอง

แล้วสุดท้ายเป็นยังไงคะไม่จ่ายเงินเกษตรกรเนี่ยค่ะวันนี้นะคุณสามารถเจนชัยจิตรวานิชประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยเราเห็นหน้าค่าตากันดีนะมาทอล์กกับคุณสุภาพก็บ่อยเนี่ยพาผู้เสียหายมาค่ะ มา
ที่ศาลจังหวัดนครราชศรีมาเขามาให้กำลังใจอายการ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเพราะว่าอายการเนี่ยนะคะ
เขา ไป นำตัวผู้ต้องหาคดีโกงแชร์ลูกโซ่อันนี้ไปส่งฟ้องศาล
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมานี่แหละ
อย่างที่บอกไม่จ่ายเงินเขาอะค่ะหลอกลวงเขาบอกว่า
เนี่ยซื้อเมล็ดพันธุ์ไปนะเดี๋ยวเขาเอาไปปลูก
เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะรับซื้อคืนจะส่งออกให้ญี่ปุ่นแบบโน้นแบบนี้
ผู้เสียหายเนี่ยกว่า ห้าร้อย คน มูลค่าความเสียหายกว่า ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ
นายสามารถเขาบอกว่าก็อยากมาให้กำลังใจอายการจังหวัดนครราชศรีมา
หลังจากที่นำตัวผู้ต้องหาสี่รายมาฟ้องศาล
เพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาเดือดร้อนกันมานานมากคุณ
หลายคนนะเป็นผู้ถือบัตรผู้มีรายได้น้อย ครับ
แล้วก็เนี่ยเป็นผู้สูงอายุอะค่ะเป็นเกษตรกรเป็นชาวบ้านอะ
เขาก็หลงเชื่อเอาไปปลูกไปอะไรอย่างนี้

เรื่องของปากท้องเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ค่อยดี
ปลูกพืชผลการเกษตรราคามันก็ตกตาม
เขาก็คิดว่ามันจะมีช่องทางไหนได้บ้างไหมที่ทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น
เขาก็คิดว่าเขาประกอบอาชีพสุจริต พอคนมาบอกก็ก็เชื่อนะฮะ
ว่าซื้อมาแล้วลงทุนไปแล้วจะได้ผลตอบแทนกลับมาหวังให้ปากท้องครอบครัวมันดีขึ้น
คือเอาง่ายบอกว่าซื้อเมล็ดพันธุ์ไปเดี๋ยวเขาจะรับซื้อคืน
เพราะเขาจะส่งออกช่วย เอาไปปลูก ให้หน่อย เออเป็นแบบ นี้ค่ะ เนี่ยมันก็มีความมีความหวังไง อ่า ครับ วันนี้ที่เขามาศาลเขาไม่ได้สลด และเขาไม่ได้นึกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำ แต่คนที่นั่งอยู่ตรงนี้คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ เขาลำบากครับ ถ้าวันนี้พนักงานสอบสวนไม่มีการอายัดเงินปปงไม่มีการอายัดเงินผู้ต้องหานั้นแล้วชาวบ้านจะเอาเงินคืนจากไหน ชาวบ้าน
แล้วก็กลุ่มผู้เสียหายนะคะ บอกว่าขอฝากถึงนายกหน่อยได้ไหม ฝากถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ช่วยหาทางแก้
ระหว่างการพิจารณาคดีให้หน่อย เราเรารู้กันอยู่แล้วว่าการพิจารณาคดีแต่ละคดี
มันยืดเยื้อยาวนานแค่ไหน มันใช้เวลานาน อย่างเงี้ยเป็นปีนะ
แล้วถามว่าในช่วงระยะเวลาช่องว่างตรงนั้นน่ะเขาจะเอาอะไรไปใช้หนี้นอกระบบ
ไปใช้หนี้สถาบันการเงิน เพราะตอนนี้โดนไล่ฟ้องอยู่เหมือนกัน ครับ
นายกช่วยหน่อยได้ไหม ตั้งกองทุนขึ้นมาก็ได้ช่วยเหลือเหยื่อแชร์ลูกโซ่หน่อย
ซึ่งเงินส่วนนี้เขาบอกว่าไม่ใช่เงินภาษีของประชาชน แต่พอยึดเงินจากผู้กระทำผิดแล้ว
ก็คืนให้รัฐบาลในภายหลังคือคือทำยังไงก็ได้แต่ว่าช่วยเหลือเขาก่อนได้ไหม
แล้วก็ให้เขารอดจากขบวนการเหล่านี้
คือไม่รู้ว่าหรือว่าเราจะต้องมีกองทุนช่วยเหลือเหยื่อแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยเกิดขึ้นหรือเปล่า
เพราะว่าเหมือนที่คุณสามารถบอกค่ะมันมีต่อเนื่องมายาวนำ
เป็นปัญหาที่หมักหมมแล้วก็สะสมต่อเนื่อง
ในสังคมไทยมานาน มากแล้วมันก็พัฒนาการไปเรื่อยๆ ครับ
พอหลอกตรง นี้เสร็จ โดนจับได้ปุ๊บ ไปหลอกตัวอื่นต่อคนก็โดนหลอกเรื่อย
เปลี่ยนรูปแบบธุรกิจเปลี่ยนรูปแบบวิธีการไปเรื่อย
คือจะโทษคนโดนหลอกก็ยังไงล่ะก็เขา ไม่รู้แล้วก็อืม ครับ
เขาไม่มีไม่มีจะกินอะ ไม่มีเงินด้วยนะครับ
เอาก็ฝากไว้แล้วกันนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง